ปฐุมธานีเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่สามีเนี่ยเขาหึงมากนะฮะ
เขาระแวงว่าภรรยาของเขาจะไปมีคนอื่น
ใช้มีดแทงจนเสียชีวิตเลยนะฮะ

คือผู้ตายเนี่ยเขาเป็นนักแสดงตัวประกอบนะครับ
เล่นละครเล่นอะไรพวกนี้อยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกัน นี่ฮะ
เสียชีวิตอยู่คาห้องที่เกิดเหตุเลยนะครับ
เป็นที่พักในหมู่บ้านเคหะวัดไพร่ฟ้า
ตำบลบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนี่สพเมืองปฐุมธานีก็ไปตรวจสอบนะครับ
ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตชื่อนางกลมนามสกุลม่วงพรม
ชื่อเล่นชื่อแมวอายุห้าสิบสี่ปี
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะครับสภาพบาดแผลเนี่ย
ที่ใต้ราวนมด้านซ้ายเนี่ยถูกแทงไปสี่แผล
ตัดคั่วหัวใจเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะอยู่ข้างศพของ นางกลม
ก็คือนายธิรชัยม่วงพรมหรือว่านายเหยอายุหกสิบปี
อยู่ในสภาพแบบนั่งเหม่อลอยเหมือนจะหมดสติ
เนื้อตัวก็เปื้อนเลือดเต็มไปหมด
โดยเฉพาะหลังมือซ้ายมีบาดแผลลักษณะถูกกรีดด้วยมีดอยู่หลายแผล
ใกล้ตัวเขาเนี่ยมีมีดทำครัวยาวยี่สิบเซนติเมตรตกอยู่เล่มหนึ่ง
นี่นะฮะนายธีรชัย
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาล
คาดว่าเขาอาจจะพยายามฆ่าตัวตายหนีความผิด
ตอนนี้ก็อายัดตัวไว้ก่อนนะครับแล้วก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือเจตนาฆ่านะฮะ
ท่านผู้ชมครับส่วนศพของนางกลมเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับ
แต่เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยเธอเป็นนักแสดงตัวประกอบ
มีผลงานอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน ล่าสุดมีละครชื่อละครธรรม
เป็นละครสั้นแบ่งเป็นตอนทางช่องยูทูปด้วย
ก่อนหน้านี้ก็มีละครทางโทรทัศน์อยู่หลายเรื่อง
นี่นะฮะคนนี้นะครับผู้ตายนะครับ นางกลมม่วงพรม
ชื่อเล่นชื่อแมวอายุห้าสิบสี่ปี ละครทางสถานีโทรทัศน์ช่องดังๆก็มีอยู่หลายเรื่อง
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ วันนี้ที่บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ครับ
ปิดเงียบเลยเพราะว่าทางญาติญาติเนี่ยเขาไปทำเรื่องติดต่อขอรับศพกัน
หลังจากพยายามใช้มีดกรีดข้อมือนะแล้วก็หลังมือตัวเองด้วย
หวังจะฆ่าตัวตายหนีความผิดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่ยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจอายัดตัวไว้แล้ว
ขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าความจริงแล้วสามีภรรยาคู่นี้เขาก็ทะเลาะกันบ่อย
ได้ยินเสียงทะเลาะกันจนเคยชิน ส่วนมากทะเลาะกันอยู่ในบ้านไม่เคยออกมานอกบ้าน
เพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งนะเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงทะเลาะกันอยู่ในบ้านอีก
แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะถึงขั้นแทงกันตาย
มารู้อีกทีก็คือลูกชายเนี่ยเขามาเห็นพ่อเนี่ยแทงแม่ไปแล้ว
ลองฟังชาวบ้านหน่อยนะฮะ

มีมีเสียงลักษณะคล้ายคนทะเลาะ
แต่มันยังไงเขาปิดประตูอะ เราก็ไม่ค่อยได้ยิน
เพราะว่าปกติก็ได้ยิน เขาไม่ได้ไปสูงสิงอะไรใช่ไหม เขาก็ไม่ได้มาสูงสิงกับเรา
เราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาอย่างเงี้ยต่างคนต่างอยู่แต่โดยมากเขาเป็นคนเก็บตัว
คู่เนี้ย เออ เข้าบ้านแล้วกุญแจหมด มีมีไหมแบบเออมนุษยสัมพันธ์ดีไหม
ยังไงอะ นานที ดีไหมกับเพื่อนบ้าน
ไม่ค่อยมีอะถ้าเพื่อนบ้านไม่มีเลย

การพูดการคุยนี่เขาก็ไม่มายุ่งกับใครอะ

ช่วงบ่ายวันนี้ญาติไปติดต่อขอรับศพนางกมล

ที่ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมาแล้วนะครับ
นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไพร่ฟ้า
ที่อำเภอเมืองปฐุมธานีวัดแถวบ้าน
เราได้คุยกับลูกชายคนสุดท้องของผู้ตายนะฮะ ค่ะ
ชื่อว่านัทนะครับอายุยี่สิบสองปี
ก่อนจะมีพิธีรดน้ำศพในวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับคือนัทเนี่ยบอกว่าเขาเป็นลูกคนสุดท้องนะ
ก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันเนี่ยพ่อเนี่ยโทรมาเตือนอยู่
บอกให้เขาเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีเหมือนกับพูดเป็นลางบอกเหตุ

คือไม่คิดว่าจะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นอะไรแบบนี้
ที่ผ่านมาพ่อกับแม่ทะเลาะกันเป็นประจำ
ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องความเครียดเกี่ยวกับปัญหาในครอบครัว
แล้วก็ความเครียดเรื่องโรคประจำตัวของทั้งพ่อทั้งแม่ที่เป็นกันอยู่
ก่อนหน้านี้ก็มีพ่อครับเขาชอบโทรเดือนสองเดือนนี้เขาชอบโทรมาจิก
เล่าเรื่อง เหตุการณ์ต่างแบบเหมือนเขาระแวงว่า แม่ผมจะไปมีคนอื่น
หรือมีใครครับเขาระแวงแล้วก็กังวล
เราอาจจะพวงฮะแล้วก็โทรมาบอกผมว่าแม่อย่างนู้นอย่างนี้ครับ
เราก็จะโทรมาบ่อยครับโทรมาทุกวันนะครับ
ผมผมคุยกับเขาหลายรอบแล้วครับ
ว่ามันจริงมันไม่มีอะไรครับ
เพราะว่าพ่อกับแม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด

ผมเชื่อในในตัวแม่อยู่แล้วครับว่าเขาไม่มีใคร แต่ เขายอมรับผิดเขาแบบ
อะไรผม เขาขอโทษกับกับคุณพี่ไหมคะ ไม่ครับเขาเหมือนเขาเหมือนเขานั่งนั่งแบบนั่งนิ่งไปเลยแบบ ใช่ครับ ใช่ ผมก็ว่าแกแบบว่าทำไมพ่อคิดทำแล้วไม่คิดให้ดี ทำมันเสียใจทำอย่างเงี้ยทำให้มันคิดว่าผลตามมามันดี อืมเหมือนแกก็สลดใจ และรู้ว่าทำอะไรลงไป
ลูกชายคนโตนี่เป็นลูกติดของทางผู้ตาย ค่ะ

ตำรวจบอกว่าน่าจะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกสักสองสามวัน
หลังจากนั้นก็จะนำตัวออกมาแจ้งคอ
หาดำเนินคดีส่งฝากขังต่อไป